คุณผู้ชมค่ะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ

ไทยรัฐทีวีของเราก็เลยร่วมกับสนุกโพล

แล้วค่ะในยุคสมัยนี้พศนี้

และครองใจชาวเน็ตมากที่สุดไปดูกันค่ะ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย แต่ความนิยมดาราหน้าตี๋หน้าหมวยในวงการบันเทิงไทยไม่เคยหลุดกระแส มีแจ้งเกิดมา
เป็นรายวัน แถมที่โด่งดังก็ยังค้างฟ้าอยู่อีกหลายราย แต่ถ้ายุคพศนี้ใครจะครองใจชาวเน็ตมากที่สุดสำหรับ
กับหมวยฮอตจากรายชื่อดังต่อไปนี้ ขอเริ่มกันที่ฝ่ายชายไล่เรียงตั้งแต่
ตีวัยขบเพาะมาร์จุธาวุฒิ
ต่อกันที่ตีขี้เล่นอเล็กธิรเดช

ตีมีเจ้าของดีเจพุทธพุทธิชัย
หรือตีแมนโตโนภาคิน

หวยฮอร์โมนปันสุทัศตา
มวยเรื่องราวดีแพนเค้กเขมมะนิด

และหมวยโสดเนื้อหอมเมพิชชนาธิ์

แล้วมาดูผลตีหมวยครองใจชาวเน็ตกันนะคะ
ในรายการเช้าข่าวชัดโซเชียล
วันศุกร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ